อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องเคลียร์ใจกันเหมือนกันค่ะ
ดีอนละวนอนละเวงของเรื่องของสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะ

ไปดูว่าได้ซุกซ่อนเอาไว้จุดไหนอย่างไรหรือเปล่า
ป้ารัฐก็เปิดโอกาสให้มาตรวจสอบกันอย่างเต็มที่เลยเนี่ยนะคะ

ยังมีการไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจ

ที่คุณอริยาเกริ่นเอาไว้แหละว่ามีไลฟ์สดสดเลย
ณเวลานี้เนี่ยนะคะ ใช่เอาเป็นว่าเราไปดูเรื่องของการตรวจค้นก่อนนะคะ ไปประจันหน้ากันนะ
โดยตำรวจสพเมืองสกลนครก็นำหมายค้น
เข้าตรวจสอบบ้านพักของนางรัตนาภูละครอายุห้าสิบแปดปี
ที่ตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนคร
หลังจากมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีสลากินแบ่งรัฐบาล
หมายเลข แปด สาม ห้า ห้า สาม แปด งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพัน
ใบถูกซุกซ่อนไว้ภายในบ้านหลังนี้
นางรัตนาแม่ค้ารัตนาเนี่ยนะคะก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
พาตำรวจเข้าไปตรวจค้นแต่โดยดีค่ะ
และจากการที่ตำรวจตรวจค้นอย่างละเอียดนะคะ

พบเพียงแค่ลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพัน
จำนวนสี่สิบเอ็ดใบที่ไม่ถูกรางวัล

ผู้ที่ซื้อลอตเตอรี่กับนางรัตนาเมื่องวดเดียวกันนี้ด้วย
ก็เอามาให้ตำรวจได้ตรวจสอบเอาไว้นะคะ
นางรัตนายืนยันนะว่าไม่ได้เก็บลอตเตอรี่ที่ป้าภัย
หรือนางไพมณีพลราชมที่อ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

หรือเอาไปฝากไว้กับญาติพี่น้อง
เพราะว่าลอตเตอรี่งวดทั้งหมดเนี่ยนะคะถูกขายไปแล้ว
งวดที่ผ่านมาเนี่ยถูกขายไปหมดแล้ว
และลอตเตอรี่ที่ป้าภัยอ้างว่าถูกรางวัล

อันนี้คือคุณรัตนาบอกนะคะหลังจากที่ตำรวจตรวจ
รู้สึกว่าโล่งใจแล้วก็อยากจะฝากให้ทางตำรวจเร่งตรวจสอบหาลอตเตอรี่หน่อย
ว่ามีลอตเตอรี่ถูกรางวัลอยู่จริงหรือเปล่า
เพราะว่าเรื่องนี้ก็ต้องการความกระจ่าง

รวมถึงต้องการความเป็นธรรมให้กับตัวเธอด้วยนะคะ
ที่ได้ทำแสดงความบริสุทธิ์
ให้ ทาง ราชการเนาะทาง เพื่อนมาอ่า

มาตรวจค้นว่า ได้ ดูแล้วว่า เพื่อความกระจ่างในตัวของเราค่ะ
ไม่ได้ซ่อนไว้ อันที่มีก็มอบให้ท่านไปตรวจสอบค่ะ

จากนั้นนะคะนางรัตนาก็ไปที่ตลาดสดในตัวเมืองสกลนคร
ไปหาซื้อดอกไม้ทูบเทียนกระทงมาทำขันห้าแล้วก็บายสีหนึ่งคู่แล้วค่ะ
เพื่อทำอะไรจะไปสาบาน
จากนั้นนะคะนางรัตนาก็ยังไปไหว้พญาสุวรรณนาคาราชที่วัดพระธาตุเชิงชุมค่ะ
ก็นำบายสีรูปพญานาคแล้วก็จุดทูปเก้าดอก
ถวายแล้วก็เป็นการบอกกล่าวพระยาสุวรรณคราชด้วย
บอกว่าช่วยให้เปิดทางให้ความจริงทุกอย่างปรากฏด้วย
มาไหว้ของป้ารัฐเมื่อวานนี้คือไปไหว้เพื่อขอพรเท่านั้นนะ

ถ้าสาบานต้องสาบานวันนี้กัน

ฟังเรื่องของการไหว้ขอพรสักนิดหนึ่งนะครับ ลูกขอให้ จิตอธิษฐานของลูกเปิดทางให้ลูกด้วยจากร้ายให้กลายเป็นดี
นอกจากนี้นะคะป้ารัฐก็ยังได้เตรียม
คำสาบานเอาไว้ด้วยนะคะโดยใจความบางช่วงบางตอนเนี่ย
ก็คือเนี่ยค่ะจดมาเลยนะบอกว่าเธอไม่ได้ยักยอกลอตเตอรี่
อ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่งมาเก็บไว้ถ้าหากเธอมีลอตเตอรี่ดังกล่าวเก็บเอาไว้
ก็ขอให้ไม่ตายดีขอให้มีอันเป็นไปภายในห้าวันเจ็ดวัน
แต่ถ้าหากพูดความจริงก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ส่วนทุกคนที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ใส่ร้ายกลั่นแกล้ง
ก็ขอให้ได้รับผลกรรมไปตามกัน
แล้วขอให้มีอันเป็นไปภายในห้าวันเจ็ดวัน
นี่ก็เป็นข้อความที่เธอเตรียมจะสาบาน

ป้าภัยก็เดินทางไปที่วัดพระธาตุนารายเจงเวง

จากนั้นก็เดินทางไปที่วัดบ้านใหม่พัฒนา

นำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้

บอกว่าลูกถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แต่มีอุปสรรคปัญหาทำให้ยังหาลอตเตอรี่ไม่เจอ
ขอพ่อแม่ช่วยโดนบันดาลให้เรื่องราวนั้นคลี่คลายในเร็ววันด้วย
ส่วนเหตุผลที่ทางวัดพระธาตุนารายเจงเวงนั้น

เพราะระหว่างสาบานคู่กรณีอาจจะมีการสาบแช่งซึ่งกันและกัน
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมที่อาจจะเกิดขึ้นในวัด
ทีนี้ที่ทางวัดพระธาตุนารายเจงเวง
ก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นที่ในการจัดการสาบาน
ก็เลยไป ใช่ ทางวัดเขาไม่อนุญาต นะครับ
ฉะนั้นวันนี้ครับทั้งสองไปแล้วนะคุณ
ไปที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
ไปกันตั้งแต่เช้านะ
ทั้งป้ารัฐทั้งป้าภัยนะฮะ
ไปสาบานกันเรียบร้อยแล้ว

ใช่ตอนประมาณเก้าโมงนิดนะคะ
นั่งคู่กันเลยแล้วเนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์นะ
หลังจากเป็นข่าวนะครั้งนี้เป็นครั้งแรก
คุณสืบสกุลคุณชิสาคุณผู้ชมที่ทั้งคู่มาเจอกัน
ให้สัมภาษณ์อยู่ข้างกันแต่ไม่ยอมหันมองหน้ากัน
มันก็ยังติดใจค้างคาใจกันอยู่
มันเลยมองหน้ากันไม่ติดนะฮะแต่ต่างฝ่ายต่างก็สาบาน
แก้คำกล่าวหาหรือว่าเขาคิดว่าลูกน่ะ ยักยอก
หรือว่าเก็บลอตเตอรี่ไว้กับตัว
ตอนนี้น่ะลูกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ที่ ไม่ได้เก็บลอตเตอรี่
แล้วก็ไม่ได้เอาไว้ที่ญาติพี่น้องค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เอาไว้กับใคร
และตัวเองก็ไม่ได้เก็บไว้
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลอตเตอรี่ตัวนั้นมันเป็นอะไรตัวตัวเลขอะไร ค่ะ ที่เขา
หลังจากนั้นจบแล้วปุ๊บมายืนข้างกันให้สัมภาษณ์สื่อ
คือสิ่งที่บอกเนี่ยตัวป้ารัฐเองที่เป็นคนขาย
ก็ไม่พอใจว่าอ้าวทำไมป้าภัยเรื่องแบบนี้ไม่คุยกันก่อน

ส่วนป้าภัยก็บอกว่าเฮ้ยเจตนาของฉันน่ะ
ที่ฉันไปแจ้งตำรวจฉันแค่ต้องการให้ตำรวจช่วยตามหาลอตเตอรี่
ไม่ได้จะเอาเรื่องไม่ได้จะดำเนินคดี
เอาเป็นว่าวันนี้ไปสาบานกันแล้วนะฮะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้เองนะครับ

ตำรวจก็ต้องตามหาลอตเตอรี่สองใบนี้ให้เจอนะฮะ
แล้วก็มีการอายัดสำหรับการไปขึ้นเงินรางวัล
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เรียบร้อยแล้ว
คนเอาไปขึ้นก็จะไม่ได้เงินนะ

เพราะว่าต้องให้คดีนี้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ